มีคุณพ่อที่จังหวัดขอนแก่นนะครับร้องเรียนสื่อมวลชนนะพี่เต็มคุณผู้ชมบอกว่า
โรงเรียนเนี่ย ให้การบ้านลูกสาวมาทำที่บ้าน นะครับโดยให้มีการกรอกข้อมูลส่วนตัว ค่ะ
ผ่านไปสักประมาณสองสัปดาห์ปรากฏว่ามีบริษัทประกันคุณผู้ชมครับโทรมาเสนอขายผลิตภัณฑ์
โดยอ้างว่าได้เบอร์โทรศัพท์และข้อมูล มาจากการบ้านที่โรงเรียนนั้นให้ลูกสาวทำภาพที่เราแช่ไว้เนี่ย ค่ะ
คือให้เด็กระบายสีอาชีพในฝันใช่ไหม ใช่ อันนี้คือการบ้านทางฝั่งขวา แต่ข้างซ้ายเมื่อกี้ที่เราเห็นอันนี้อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ
ใน กระดาษแผ่นเดียวกัน อะไรคะเนี่ยให้คุณพ่อกรอกเหรอ? ครับอืม
กรอกข้อมูลหรือ เปล่านะครับ นะฮะคุณอำนาจครับเป็นนามสมมุตินะของคุณ พ่อ ของนักเรียนชั้นประถมโรงเรียนที่ขอนแก่น นะ อาใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
เอาภาพถ่ายนี่ครับใบงานแบบฝึกหัดระบายสีแสนสนุกอาชีพในฝันนะพี่เต้นนะครับ
มีตำรวจกับอะไรนะขวามือพยาบาลมั้ยน่าจะ พยาบาลนะ นะครับ อืมค่ะ
ลูกสาวเนี่ยได้มาจากครูที่โรงเรียนก็ มาให้ผู้สื่อข่าวนั้นตรวจสอบดูหน่อยนะครับ อืม
หลังจากถูกตัวแทนบริษัทประกันชีวิตโทรศัพท์มาหาครับ
เสนอขายประกันและการออมเงินให้กับลูกสาว
ตัวแทนบริษัทประกันบอกว่าได้เบอร์โทรศัพท์และข้อมูลมาจากการบ้านนั่นแหละที่ทางโรงเรียนนั้นให้เด็กกลับไปทำ
ซึ่งการบ้านดังกล่าวครับมีลักษณะเป็นใบงานอย่างที่เห็นให้ระบายสีนะครับ

มีการเตรียมทุนการศึกษาให้บุตรแล้วหรือยัง
แล้วก็ถ้ามีสถาบันการเงินมาช่วยเก็บออมสนใจไหม
ลักษณะจะช่วยวางแผนทางการเงิน ประมาณนี้อ่าใช่ใช่
แล้วก็ให้แบบว่าให้ติ๊กใช่ไหมมีสนใจกับไม่สนใจ
มาพร้อมกันบ้านลูก คุณพ่อก็ต้องกรอกครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวการบ้านไม่สมบูรณ์ ใช่ไหม ถูกต้อง
แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมครับมีการให้เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วย
ในใบงานซึ่งตอนนั้นตนก็ได้ตอบแบบสอบถามไป
โดยไม่ได้คิดอะไรก็การบ้านลูกนะครับ นะครับ
จนเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับวันอาทิตย์นี่แหละ
มีตัวแทนบริษัทประกันชีวิตโทรศัพท์มาเสนอขายประกัน
และการออมเงินครับด้วยความสงสัยเลยว่า
ถามกลับไปว่าเป็นตัวแทนประกันไปว่า เอ่อ ได้เบอร์ของตนมาได้อย่างไร
มาจากที่ไหนทางตัวแทนประกันบอกว่า
ได้มาจากใบงานที่โรงเรียนให้เด็กนำกลับไปทำการบ้านส่งครูนั่นแหละ
พอได้ยินคำตอบก็มันไม่ใช่มั้งนะฮะ

เอาข้อมูลนักเรียนและผู้ปกครองไปให้บริษัทประกัน
โดยที่ผู้ปกครองนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้ยินยอม นะครับไม่ทราบเรื่องนะครับ ค่ะ
จึงอยากให้ทางโรงเรียนออกมาชี้แจง เรื่องที่ เกิดขึ้นฮะ ก็พอ ทำเสร็จปุ๊บมันก็จะมีให้กรอกข้อมูล เป็นบ้านการบ้านลูกปกติ ก็ให้เลือกอาชีพในฝัน มันก็จะมีพยาบาลกับตำรวจเนาะแล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะมีให้กรอกข้อมูลเป็นบ้านเลขที่ ชื่อปกครอง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เขาก็โทรมา ผมก็รับสายนะครับเขาก็พูดคำแรกว่าสวัสดี
จำได้ไหมคะ จะมีการบ้านอยู่ชุดหนึ่งที่ให้น้องกลับไปทำ
เราก็เลยเอะใจแล้วถามว่าคุณไปเอาข้อมูลมาจากไหน
เขาบอกว่าได้ข้อมูลมาจากการบ้านตัวเนี้ย
เป็นของธนาคาร บริษัทประกันเนี้ยที่ขออนุญาตทางคุณครูแล้ว

ตอนโพสต์อะไม่ได้คิดอะไรก็อยากจะเตือนภัยเฉย
เยอะมากมีทั้งทักข้อความเข้ามา

ให้ครบถ้วนและนำมาส่งครูประจำชั้นเพื่อรับของรางวัล อืม นะครับ นะคะ
ก็เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ดูลูกทำกันบ้างก็ต้องกรอกอืม
ว่าถ้าเกิดอยู่ในระดับระบายสีอันนี้ก็คือน่าจะเป็นเด็กอนุบาล
ใช่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับข่าวมันคือคือคุณพ่อได้รับโทรศัพท์เมื่อวานใช่ไหม

และคุณครู นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ค่ะ
นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อะอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง ครับ